คุณล่ะโหลดหรือยัง

ชุดคอนเซปต์เป็นชุดคอนเซปต์ ที่คิดกันมาเมื่อประมาณพันปีที่แล้วเป็นชุดไดโนซอรัสเป็นชุดเกี่ยวกับแบบว่า ไดโนเสาร์นิดนึงเคยเห็นไดโนเสาร์พันหนึ่งไหมคะเวลาเขาตื่นเต้นแล้วเขาจะแบบซ่า คอนเซปต์อะไรฮะนี่นี่นี่
เดี๋ยวเมื่อกี้ทำงี้ดิเอามือเอามือมาไว้อย่างงี้ อย่างงี้
กางขาอย่างนี้แล้วย่อตัวอย่างนี้
ไงได้ยินเสียงตัวเองอบอวนอยู่ในนี้
ไม่ได้ยินเสียงคนอื่นเลยนอกจากเสียงเราเอง

ขอบคุณดีไซเนอร์จอมแสบของเรานะฮะ
ชุดสวยเลอค่าอมตะนิรันการมาก

และตอนนี้นะครับทางด้านล่างนะครับก็ยังมีผู้ที่นั่งรอ
ทั้งห้าท่านตอนนี้อยู่พร้อมกันเรียบร้อยแล้ว
คุณสังนะครับคุณทิพย์นะครับคุณจิ้งจกเขียว
คุณมูซาและคุณนิกครับสวัสดีครับ

วันนี้เป๊กจะไม่ถามสารทุกข์สุขดิบ
แต่จะถามว่าทุกคน

ว่าชุดนี้จะตั้งชื่อชุดว่าอะไรดี

น่าจะเป็นชื่อชุดอะไรดีคะ

ไม่ใช่เรื่องแม่เบี้ยค่ะเดี๋ยวขูดมะพร้าวแป๊บนึงนะคะ
คุณมูซา เป็นไงฮะเห็นชุดนี้แล้ว

คนก็นั่งทำอะไรใต้ต้นไม้แล้วก็มีงู

ออกแนวแม่เบี้ยทุกคนคิดว่าเป็นแม่เบี้ยหมดนะฮะ
จิ้งจกเขียวของแม่ล่ะคะจิ้งจกเขียว
เหนื่อยจัง

มีอะไรอีกนิดไหมไม่งั้นจะไปจริง ๆ แล้วนะ ฝากอะไรคะ ว่าไง เออเดี๋ยวฝากนิดนึง อ่าแม่บ้านแม่บ้าน ครับ
เข้าห้องน้ำครับนิสัยมารยาทดีมากถอดรองเท้าไว้หน้าห้องน้ำจ้า แต่นี่ออกมารองเท้าเหลือข้างเดียวใครที่เก็บ ค่ะอ่าฮะ

กันได้หมดเขารอจังหวะอยู่ว่าเมื่อไหร่เขาขึ้นมา
ทุกคนมาล้วนมีสิ่งวิเศษอยู่ในร่างกายและจิตใจ
นะคะรายการของเราชอบมากบุคคลประเภทนี้นะคะ นะ ครับอ่าฮะ
มีความสดใสขึ้นมาแล้วนะคะสร้างสีสันสร้างเสียงหัวเราะและความสนุกได้มากเลยค่ะ
ตอนนี้เขาก็พร้อมอยู่แล้วค่ะคุณป่าค่ะนะคะดิฉันขอเรียนเชิญเลยแล้วกัน
ขวัญใจปันหนุ่มนะคะสาวแอ

แหมคุณแอมนะครับมาวันนี้แต่งตัวมิดชิดกว่าทุกสัปดาห์เลย
คุณป่ามิดชิดตรงไหนคะเนี่ย

ทำไมหน้าเราไม่ถึงกันเหรอ?
ไม่เห็นหน้า ไอ้นี่มันบังมุกอยู่

จะเล่นเหรออะไรนะ อย่างนี้ดีกว่า อันนี้เป็นอะไรรถเปิดประทุน เปิดประทุนดีกว่าเปิดจริงเปิดประทุนดีกว่า ปิดประทุน เดี๋ยวพอเล่นมุกไม่หามุกอุ้ยไม่เอาเอางี้
ดีนะครับเห็นหน้าเห็นตากันหน่อยคุณแอมนะครับสองเพลงผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเรียกว่าผ่านไปสบายเลย
ขนาดเป็นเพลงที่ไม่เคยร้องมาก่อนนะยังร้องได้เลยวันนี้ก็จะมาขึ้นกันที่เพลงที่สามนะฮะไปซ้อมเสริมอะไรมาดีไหม
กลับไปซ้อมใหม่ ซ้อมคือร้องไปก็ต้องเต้นไปเพราะมันนึกเนื้อไม่ออก ซ้อมเต้นหรือซ้อมร้อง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

เอาเพลงนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าเคยร้องกี่ครั้ง
โอเคงั้นก็สบายอะสิ เอาละครับคุณแอม
ฟังอินโทรเพลงที่สามไปแล้วนะครับ

จะเล่นหรือจะหยุด
ครับ
ฟังเพลงแล้วไม่เล่นกันแจ้แล้วนะครับเพลงนี้
เรามีตัวช่วยนะครับจากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับ
ทั้งหกแผ่นป้ายนะครับใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
จะใช้ทีละแผ่นป้ายหรือจะใช้หมดเลยสามแผ่นป้ายทีเดียวก็ได้นะครับ
ตกลงว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตกลงว่า

มั่นใจไหมคะถ้ามั่นใจเหมือนคุณแอมแล้วก็เล่นเลยค่ะ
มาดูกันนะครับว่าคุณแอมจะผ่านเพลงที่สามนี้ไปได้หรือไม่นะครับ
เพลงที่สามนะครับมูลค่า

โอเคค่ะ

กระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาสิ
หากว่าคุณรักปักดวงใจปอง
แต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติ
ไก่เข้ามานิดติดเข้ามาสิ
ถ้าจะรีรักสาว

ลูกกระท้อนหน้าถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้
หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจ จะไปไหนลูกไก่ได้กำมือ
ขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิ กระแซะกระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาสิ
มาสิ กระแซะ

แหมถูกใจ ได้เต้นด้วย ถูกใจ นะฮะมั่นใจไหมอะ
เผื่อใจไว้เจ็บ เผื่อใจไว้เจ็บสักนิดนึงนะฮะถ้ามั่นใจก็ไม่ต้องเผื่อใจแล้วครับ
เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะร้องบ่อยนะฮะแล้วก็
เป็นเพลงที่คุ้นหูกันดีมากเลยแต่ไม่แน่
เขาเรียกว่าควบกันไปบางทีอาจจะขาดอาจจะเกินได้
ขยับเป็นขยับก็มีอาจจะมีขยับ
ใช่แต่ฟังเมื่อกี้ไม่มีขยักขแยกเลยนะขยับอย่างเดียวคุณป่า

เอาละครับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับมาเอาใจช่วยเลยนะครับ
ว่าคุณแอมจะผ่านเพลงที่สามนี้ไปได้หรือไม่นะครับ
และสำหรับเพลงที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณแอมร้องได้หรือร้องผิดครับ
ร้องได้ ร้องได้ มาเชียร์กันใหญ่เลย เพลงที่สามครับ มูลค่า สองหมื่น บาท คุณแอม
ร้อง คุณแอมร้องได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ค่าสองหมื่นบาทครับ
ผ่านฉลุยเลยนะผ่านฉลุยทุก
เพลงเลยนะครับสามเพลงแล้วนะครับที่ร้องได้และยังไม่ได้ใช้ตัวช่วย

เพลงนี้พอดีนะครับหลายคนก็คงทราบดีนะครับ

จากคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองนะครับ

เขาเรียกว่าเป็นเพลงดังเพลงจังหวะ

เป็นเพลงแรกเลยนะครับที่คุณพุ่มพวงได้เซ็นสัญญา
เข้าอยู่กับค่ายอโซน่านะครับ

ในชีวิตเลยถือเป็นการปฏิรูป
วงการนักร้องลูกทุ่งหญิงเลย

เพลงแรกเลยนะคะของคุณพุ่มพวงนะคะ

ลูกทุ่งผู้หญิงจะไม่ค่อยมีเพลงเร็ว
ต้องลูกทุ่งหวาน

ออกมาอีกเยอะเลยแล้วก็ฮิตทุกเพลงเลยทีเดียวนะคะ
คุณรู้สึกว่าคุณมีภาระไหม

รู้อย่างนี้ถอยไปตั้งนานโอ๊ยสดใสขึ้น
เธอจริงไหมที่ช่างเสริมสวยอะเขาบอกว่าฉันน่ะนมเบี้ยวไปข้างหนึ่ง

คือมัน จนไม่มีเวลาทำงานใครบ่นถึงฉันถึงจะประจานฮัดเชย คุณแอม ร้อง ร้องได้ให้ล้าน